คุณผู้ชมเคยเจอไหมครับเราไปตามถนนที่มีการซ่อมสร้างแบ่งกั้นเลน

มันวางมันเบี้ยวมันล้ำมันเข้ามาในเลนรถได้ยังไงฮะ
จนเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบนะครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมล่ะฮะว่าเนี่ยบารีเออร์ปูนเนี่ย

นี่คนที่โพสต์ไว้โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกโอ้โหคุณเชื่อหรือไม่สิ่งที่ตั้งอยู่บนถนนนี้
ไม่มีใครทราบว่าเป็นของใครนะฮะแต่เมื่อเราชนไปแล้วทำไมรู้ไหมคุณ

เราโดนค่าปรับ หนึ่งพัน บาท
โอ้โหเรื่องนี้มันเป็นอะไรเป็นเคราะห์เป็นบาปบุญหรืออะไรกันแน่
แล้วคือมันมาตั้งเอาไว้ตรงตรงกลางแบบอย่างนี้
คือเขาไม่ใช้บารีเออร์ที่เป็นพลาสติกใช่ไหมอย่างน้อยมันจะเบากว่าหน่อยนึงไง
แต่มันมาไว้ตรงกลางคุณผู้ชมแล้วมันล้ำออกมาที่ถนน
ใช่ค่ะ มันแทนจะอยู่ในเส้นทึบอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่มันล้ำออกมาแบบนี้นะครับ
ก็ทำให้รถคันนี้ชนแล้วก็คลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้นะฮะ
ขับไปตามถนนตรงนี้ต้องบอกพี่กัดเลย
ทางรถไฟตลิ่งชันมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลสิริราช
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักทุ่มหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้มีคนเอามาโพสต์แล้วก็มีคนเอามาเตือนภัยบนท้องถนนกัน
ทีนี้เราพูดคุยกับคนขับรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
คือคุณกรอายุสามสิบสี่ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตรงนี้มันเป็นถนนที่เหมือนมีการก่อสร้างเป็นทางแยกขึ้นสะพานแล้วก็ทางกลับรถใต้สะพาน
เข้าใจว่าตอนแรกอาจจะวางตรงนะแต่อาจจะมีรถคันอื่นมาชนก่อน
ทีนี้รถยนต์ของเขาขับมาก็เลยชนเข้าอย่างจังถามว่ารถเสียหายไหมเสียสิครับ
อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยถามว่าบาดเจ็บไหมบาดเจ็บสิครับปวดซี่โครงเลย
ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นะไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนบางขุนนนท์แต่ตำรวจ ตอบไม่ได้ว่า
บอกว่าถ้าคุณกรติดต่อกับหน่วยงานได้เดี๋ยวจะเรียกไปเสียค่าปรับอีก หนึ่งพัน บาท
จึงเป็นที่มาที่คุณกรโพสต์เอาไว้แหละว่าโอ้โห แบรีเออร์มันเอียง แล้วกูมาชนเนี่ย
ดูสภาพรถเมื่อกี้ สิ เออ และตรูมาชนเนี่ยแต่ในภายหลัง หาว่าถูกทำของหลวงเสียหาย
ต้องจ่ายให้หลวงอีก หนึ่งพัน บาท เขาเลยงงเลยครับเอาฟังเสียงคุณกรณ์หน่อยแล้วกันนะฮะ ค่ะ
ถึงผมก็ได้ในวันนี้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้า ทางกลับกันอะ
คือผมชนแล้วก็ไม่เป็นไร
แค่ไม่อยากให้มันมีคนต่อไปในในที่นั้นถ้าสมมุติมันเปลี่ยนแปลงได้
แล้วก็ ก็ชนแล้วเสียหายอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เอาแบรีเออร์พลาสติกกลวยยางหรือเสายาง
จะลดความเสียหายและการสูญเสียมากกว่านะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงสำรวจพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ตอนเช้าที่ผ่านมาพบว่าล่าสุดนะคุณนะ
กรวยเป็นระเบียบหรือเอ้ยไอ้แบรีเออร์ปูนเป็นระเบียบหรือยัง

และตรงจุดเกิดเหตุมีการนำกลวยจราจรสีส้ม
มาวางไว้หนึ่งอันก็เอ๊ะแต่เมื่อกี้
เดี๋ยวเมื่อกี้แบรีเออร์ยังเบี้ยวอยู่เลย
อันนั้นมันก็เบี้ยวอยู่เนี่ยหลังจากกรวยนั้นมันก็เอียงอยู่นะ
เออมีเบี้ยวอยู่ทำไมไม่ปรับล่ะฮะ
นี่ไงนี่ไงยังเบี้ยวอยู่เลย
ยังไม่ปรับเลยแต่มีกลวยสีส้มมาหนึ่งอันนะฮะ
บารีเออร์ปูนก็ยังมีร่องรอยถูกชนชำรุดแตกหักนะครับ
แล้วก็ยังล้ำเส้นถนนนี้อยู่เลย อืม
ของหน่วยงานไหนคุณของหน่วยไหน
เออแต่ทีนี้บางคนบอกว่าถ้าเป็นกลวยยางบารีเออร์พลาสติกนะ
ถ้าคุณไม่ถ่วงน้ำหนักเอาไว้ให้ดีนะเวลารถวิ่งผ่านไปผ่านมา
ปลิวอีก ใช่ค่ะหรือว่าตอนน้ำท่วมก็ปลิวเหมือนกัน